ส่วนผลการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาชุดประวัติศาสตร์นะครับ
ที่จะมีส่วนร่วมในการคัดเลือกนายกรัฐมนตรี
ร่วมกับสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรอีกห้าร้อยคน
ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายของนักวิจารณ์ทางการเมือง
ที่บอกว่าจะมีผู้สมัครไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ
เนื่องจากว่าเงื่อนไขของรัฐมนูลรวมทั้งกรอบกติกานั้นวางเอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
คนคือจำนวนผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาทุกกลุ่มอาชีพทั่วประเทศ
ต่ำกว่าที่กกต.ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีผู้สมัครไม่น้อยกว่า เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน
ในบรรดากลุ่มอาชีพทั้งหมดทั้ง สิบ กลุ่ม
กลุ่มที่ให้ความสนใจเข้าชิงเก้าอี้สวมากที่สุด คือกลุ่มกสิกรรม
จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คน
แบ่งเป็นสมัครโดยแนะนำชื่อจากองค์กร ห้าสิบห้า คน
และสมัครด้วยตัวเอง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
รองลงมาคือกลุ่มการศึกษาและการสาธารณสุข
ตามด้วยกลุ่มสตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และองค์กรสาธารณประโยชน์
เมื่อแยกตามจังหวัดพบว่าจังหวัดที่มีผู้สนใจมากที่สุดคือจังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนจังหวัดที่มีผู้สมัครน้อยที่สุดคือจังหวัดชุมพรที่มีผู้สมัครเพียง สิบหก คนเท่านั้น
โดยในส่วนของจังหวัดชุมพรผู้สมัครทั้งหมดจะผ่านการคัดเลือกไปในระดับจังหวัดอัตโนมัติทันที
เนื่องจากในแต่ละอำเภอมีผู้สมัครไม่ถึงสามคนในแต่ละกลุ่มของทั้งสองสาย
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีผู้สมัครสวน้อยคงหนีไม่พ้นการประเมินโอกาสที่จะได้รับการคัดเลือก
นอกเหนือไปจากการที่ผู้สมัครจะต้องผ่านกระบวนการมากมายในการเลือกกันเอง
ตั้งแต่ระดับสนามอำเภอ จังหวัด และระดับประเทศแล้ว
ที่จะคัดเลือกผู้สมัครกว่า เจ็ดพัน คนนี้ให้เหลือเพียง ห้าสิบ คน หรือคิดเป็นสัดส่วน หนึ่ง ต่อ
ดังนั้นเส้นทางที่จะเป็นสวในสัดส่วนที่คัดเลือกโดยกกตนี้จึงถือเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง
ขณะที่องค์ประกอบสวที่เหลือมีที่มาจากการคัดเลือกโดยคณะกรรมการสรรหาสวที่แต่งตั้งขึ้นโดยคสช.เช่นกัน
เมื่อรวมกับผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตำแหน่งซึ่งคือปลัดกระทรวงกลาโหม
และผู้บัญชาการเหล่าทัพอีก หก คน รวมเป็น สองร้อยห้าสิบ คน
ที่จะเป็นสวชุดพิเศษซึ่งมีอำนาจยกมือโหวตนายกรัฐมนตรี
ในอนาคตไม่น้อยกว่าสองคน
ก็เนี่ยผมตอบไว้ว่าผมไม่จำเป็นจะต้องสมัครพรรคใดเนี่ยนะ
หนึ่งในนั้นก็คงจะต้องเป็นท่านพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วนะครับ
อย่างที่ได้เรียนในส่วนตัวผมก็เชียร์ท่านประยุทธ์อยู่แล้ว
แต่ว่าถามว่า เดี๋ยวคงจะมีการคุยกัน
แบบแบบเป็นทางการนะครับหารือกันในพรรคนะครับ
ว่าสามท่านที่ที่จะขึ้นที่จะเนมขึ้นมานั้น มีใครบ้างนะครับ
ผมเชื่อว่ามีพลเอกประยุทธ์เป็นนัมเบอร์หนึ่งอยู่แล้วครับ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลายฝ่ายเริ่มเห็นภาพสะท้อนของรัฐบาลชุดใหม่ผ่านกระบวนการสรรหาสวที่จะได้เห็นโฉมหน้าชุดแรกในระดับประเทศวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน